คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจกลางดึกกันนะครับ
คือรถสองคันเข้าด่านตรวจแอลกอฮอล์ของตำรวจ
แล้วคนในรถคนหนึ่งนะเป็นผู้ชาย
ตะโกนออกมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจ

คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องสกัดรถทั้งสองคันนี้ไว้นะฮะ
แล้วก็ควบคุมคนในรถลงมา
สรุปเรื่องนี้นะคุณเป็นการอุ้มฆ่า โอ้โหผู้ชายคนที่ตะโกนให้ตำรวจช่วยเนี่ยเกือบจะโดนฆ่าแล้วนะฮะแต่ ยังโชคดีที่มาติดด่านวัดแอลกอฮอล์ทำให้ตำรวจเนี่ยช่วยเขาไว้ได้ อุ๊ย ค่ะ
แล้วตรวจรถนะคุณอาวุธเต็มคันเลย
ทั้งปืนทั้งกระสุนเต็มไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
คือตำรวจจราจรกลางบกจรตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีถนนร่มกล้าวเขตเมียนบุรี
และทีนี้มีรถคันแรกก็คือเชฟโรเล็ตโซนิกสีขาว
ทะเบียนสองกกกเก้าศูนย์สี่ศูนย์นี่คันนี้
แล้วก็รถโตโยต้ายาลิสสีแดงทะเบียน แปดกกก สองแปดแปดหนึ่ง กรุงเทพ
ขับตามกันมาทั้งสองคัน
จากนั้นนะคุณมีคนในรถเป็นผู้ชาย
อายุสักประมาณสี่สิบปีนะฮะตะโกนออกมาจากรถเชฟโรเล็ต
สีขาวคันแรกนี้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ

ตำรวจเนี่ยโอ้โหเห็นพิรุษเห็นข้อสงสัยอะไรมากมายนะฮะ
ก็เลยต้องควบคุมรถทั้งสองคันที่แล่นต่อกันมานี้ไว้นะฮะ
แล้วก็เอาคนบนรถมาทั้งหมดห้าคนออกมาสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจในรถคุณดูสิอาวุธเต็มเลย
พบอาวุธปืนออโตเมติกสี่กระบอกพร้อมกระสุน
บรรจุทั้งในแมกกาซีนและรังเพลิงคืออะไรพร้อมใช้
อาวุธปืนรีโวโวบรรจุกระสุนอยู่เต็มโม่พร้อมใช้เหมือนกัน
แล้วก็ปืนลูกซองพร้อมกระสุนลูกซองยี่สิบเจ็ดนัด
รวมกระสุนหกสิบเอ็ดนัดนะครับทีนี้นำตัวไปโรงพัก
สอบสวนทั้งผู้เสียหายแล้วก็ผู้ต้องหาห้าคน
ซึ่งเขาบอกเขารู้จักกันอันนี้พูดตรงกันทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ผู้ต้องหาทั้งหมดยังไม่ยอมให้การ

คำเหม็นกับผู้เสียหายเรื่องคำพูดพูดจาไม่เข้าหู
แค่เพียงจะอุ้มไปไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า

คาดว่าน่าจะมีสาเหตุหรือว่าความบาดหมาง

ก็ต้องรอสอบสวนตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาและผู้เสียหาย

ซึ่งญาติผู้เสียหายก็แจ้งความทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าตัวผู้เสียหายต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
ล่าสุดความคืบหน้าที่สนมีนบุรี
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สอนอ
โดยพนักงานสอบสวนจะนำตัวทั้งห้าคน

ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุน
โดยไม่รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

แล้วก็แจ้งข้อหาเรื่องของการติดป้ายทะเบียนรถ
ไม่ถูกต้องเพราะว่ารถยาลิสสีแดง

ก็ต้องประสานอายัดตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แต่ทีนี้ทางฝั่งของผู้เสียหายบ้างคุณ
คือผู้เสียหายบอกแบบนี้ครับเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวผมเองนะคุณนะ
คือแค่นั่งกินข้าวอยู่ภายในร้าน
แล้วก็มีชายชะกันทั้งห้าคนเนี่ยนะฮะพร้อมกับอาวุธนะฮะ
ลงมาเลยคุณลงมาแล้วข่มขู่ให้เขาขึ้นรถ
คมครูให้เขาขึ้นรถตัวผู้เสียหายบอกเฮ้ยขึ้นไปทำไมพี่
แล้วก็ตอนแรกนะ ไม่รู้จักสี่ในห้านั้น

คนนี้รู้จักนี่นะแต่ทำไมต้องมาอุ้มผมขึ้นรถแบบนี้
รู้จักหนึ่งคนใช่ฮะเขาก็ไม่ยอมจะขึ้นรถ
เพื่อนเขาที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็พยายามจะมาช่วยนะ
สุดท้ายช่วยไม่ได้ถูกลากขึ้นรถนะครับ
เขาจำได้เป็นเรื่องของการเขม่นกัน
คำพูดที่ไม่เข้าหูแล้วฮะ
ตัวของผู้เสียหายบอกโชคดีนะที่ผ่านด่านตรงนี้พอดี
พอผ่านด่านปุ๊บนะผมเลยยอมฮะยอมที่จะตะโกน
ขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะครับ
นี่คุณผู้ชมคือตัวของ คนที่รอดชีวิตมาได้บอกว่า
ถ้าผมไม่เจอด่านนะผมถูกอุ้มไปฆ่าแน่นอน นะครับ

จ่อจ่อหลายกระบอกผมก็ถอยถอยเฮ้ยอะไรวะ

ผม อ่า หลังจากอุ้ม เขาก็ลากลาก

เขาบอกเขาจะเอาไปฆ่าเขาบอกเดี๋ยวมึงมึงไปเลยมึงได้ตายแน่

โอ้โหโชคดีนะที่ผ่านด่านแล้วตำรวจสามารถควบคุมไว้ได้ก่อนนะฮะ